แล้วก็เกิดเหตุขัดข้องจนระเบิดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของรองโฆษกระทรวงวิทย์ออกมาระบุนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าสูดดมนานนั้นจะหมดสติแล้วก็สามารถเสียชีวิตได้ภายในเวลา สิบห้า นาทีครับ
นายวรวงนะครับ
ซึ่งเป็นทางด้านของรองโฆษกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ซึ่งนายวรรงนะครับรักเรืองเดชนะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาคือวันที่ สิบสาม มีนาคม
ระบุว่าไพโรเจนนั้นเป็นระบบที่มีคุณสมบัติที่ไม่ติดไฟครับ
แต่ว่าเป็นสารดับเพลิงที่ทางการนั้นทางการค้าเป็นการค้าแบบหนึ่งครับ
พัฒนามาจากเชื้อเพลิงที่ใช้ในจรวด
ถูกบรรจุในกระบอกที่ไร้ความดันในรูปของวัตถุที่เป็นของแข็งนั่นเองนะครับ
เมื่อถูกกระตุ้นให้ทำงานโดยสวิตช์ไฟฟ้าหรือว่าความร้อนที่กระบอกมากกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส
ก็จะกลายเป็นละอองของเหลวพุ่งออกมาครับในรูปแบบของกลุ่มควันนะครับ
เป็นละอองในรูปแบบของสารอนุมูลอิสระของธาตุโพแทสเซียม
แล้วก็การ์ดเฉื่อยจำพวกไนโตรเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ติดไฟครับแต่ว่าจะทำหน้าที่ในการดูดซับความร้อน
แล้วก็จับตัวอนุมูลอิสระของไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ครับ
เกิดจากการเผาไหม้ ทำให้กระบวนการการติดไฟขาดความต่อเนื่อง
สามารถดับได้ในที่สุดนะครับ
ทั้งนี้สารจำพวกไฮโดรเจนหรือว่าระบบไฮโดรเจนนั้นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศหรือโอโซนของโลกนะครับ
ต่อการหายใจโดยปกติแล้วนะครับเซลล์สมองของคนเราจะเริ่มตายได้
หากไม่ได้หายใจเพียงหนึ่งนาที
แล้วก็จะทวีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้

จากนั้นภายในสิบนาทีสมองจะเริ่มเสียหายขั้นรุนแรง
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ภายในเวลา สิบห้า นาทีครับ
สำหรับสารไพโรเจนเป็นสารที่ใช้ดับไฟ
ประกอบด้วย สาม อย่างด้วยกันที่อยู่ในก๊าซไพโรเจน
ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนและละอองน้ำนะคะ
ซึ่งการทำงานของไพโรเจนลักษณะเขาก็จะเป็นถังนะคะ
ฉีดสารออกมาได้ด้วยตัวเองนะคะเมื่อเกิดเพลิงไหม้
และสารชนิดนี้ไพโรเจนค่อนข้างมีประสิทธิภาพ

ซึ่งก็มีจุดเด่นเหมือนกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าติดตั้งง่าย
ไม่ต้องเดิมท่อก๊าซนะครับรวมทั้งบอกว่าไม่กังวลเรื่องของก๊าซรั่ว
และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญประหยัดพื้นที่เก็บเคลื่อนย้ายง่าย
แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายหน่วยงานหลายอาคารเริ่มนำมาใช้กัน
แต่ว่าต้องฝากเตือนระวังเรื่องของการช่วงของการติดตั้งด้วย
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุขัดข้องเหมือนเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาได้นะครับ